ส่วนเรื่องนี้ก็ขวัญภาวะเพราะว่าผู้เสียหายหลายรายค่ะ

เพราะว่าก่อเหตุไปจี้ชิงทรัพย์เลือกเหยื่อเฉพาะผู้หญิง
เพราะว่าชิงทรัพย์แล้วก็บังคับเข้าไปที่รีสอร์ทหวังจะข่มขืนเขาด้วย
นี่ไง แต่ว่าเหยื่อเนี่ยหนีไปได้แล้วก็เนี่ยค่ะ
แต่เหยื่อหลายรายพี่อุ๋ยเหยื่อหลายรายสุดท้ายจับได้
ก็ยอมรับว่าก่อเหตุหลายครั้ง
คนร้ายขี่รถจักรยานยนต์พาผู้หญิงที่เป็นผู้เสียหายเข้าไปในรีสอร์ท
ผู้เสียหายไม่ยอมเข้าไปในห้องพัก
คุยกันสักพักคนร้ายพาผู้เสียหายออกจากรีสอร์ทไปแล้วก็ไปชิงทรัพย์
เหตุการณ์ตามภาพนี้คือแปดมิถุนายนนะคะ
ผู้เสียหายไปแจ้งความที่สภ.สิงหนคร ตำรวจลงพื้นที่จนจับคนร้ายได้ ครับ
เป็นคนในพื้นที่ตำบลบ่อยางอำเภอเมืองสงขลาค่ะ
ของกลางที่ได้ก็มีสร้อยคอทองคำที่มันขาดแล้วอะคุณผู้ชม
เป็นเศษแบบเศษสร้อยอะสามชิ้นรถจักรยานยนต์คันที่ใช้ก่อเหตุด้วยค่ะ
รถจักรยานยนต์ก็ดัดแปลงฉีดพ่นสีดำทับถอดแผ่นป้ายทะเบียน
ปืนอีกกระบอกนึงนะคะตำรวจนำตัวไปสอบปากคำ
แล้วก็เชิญผู้เสียหายที่แจ้งความเอาไว้สองคนนะคะมาชี้ตัว
นี่สักแบบนี้ค่ะ สักเปลือกตาพี่อุ๋ย โอ้โห
ไอ้สักเปลือกตาก็ยังแม่ยังพอทำเนานะคุณเขียนมาสอน
ที่ศักดิ์อะ ภาษาสิใช่ไหม
อย่างนี้ค่ะ เขาต้องการประกาศศักดาทางเปลือกตาอย่างนี้เหรอ
คือเออเนี่ยไอ้ศักดิ์ไม่เป็นไรเนอะเรื่องส่วนตัวเนอะ
พฤติกรรมเขาเนี่ยใช่ไอ้พฤติกรรมการก่อเหตุเขาเนี่ย
ช่วงเวลาก่อเหตุก็คือตอนสามโมงนะคะสามโมงเย็น
ทรัพย์ผู้เสียหายที่หน้าโรงพยาบาลสงขลา
บังคับผู้เสียหายให้ซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์เพื่อพาไปรีสอร์ท

ครั้งที่สอง สิบแปด มิถุนายน หกโมงเช้า
ก่อเหตุชิงทรัพย์ก่อนแล้วก็พยายามจะพาผู้เสียหายเข้ารีสอร์ทเหมือนเดิม
ผู้เสียหายวิ่งหลบหนีออกมาได้
เหตุการณ์คือลักษณะการก่อเหตุเหมือนกันเลย
ทรัพย์และพยายามจะบังคับเขาเข้าไปในรีสอร์ทเพื่อที่จะข่มขืนเขา
ยอมรับว่า ร่วมมือกับแฟนสาว
ร่วมมือกับแฟนสาวของตัวเองค่ะพี่อุ๋ยคุณผู้ชมค่ะ
เพื่อหารถอีกคันไว้ขี่
ไปเจอผู้เสียหายก็เลยก่อเหตุขึ้นผู้เสียหายตกใจหนี
ก็เลยเอารถจักรยานยนต์ไปพ่นสีค่ะ
ก็ไม่ได้เอารถไปคืนกลัวว่าจะโดนจับ
เพราะตัวเองเพิ่งพ้นโทษออกมาดูสิ

เธอขี่รถจักรยานยนต์จะกลับบ้าน

ร่วมกันก่อเหตุกับแฟนสาวของตัวเองค่ะ

หัวเทียนรถบอดช่วยไปส่งแถวแถวเกาะยอหน่อย
คือผู้เสียหายบอกว่าก็ไม่รู้หรอกว่าเป็นคนร้ายเห็นมากับผู้หญิงด้วยไง

แต่เธอเนี่ยใช้เท้าดันรถไม่เป็น
ก็เลยบอกให้นายแนนมาขี่รถเธอก็แล้วกันคือหวังดีมากจะช่วยเขา
ผู้หญิงคนนั้นก็ขี่รถจักรยานยนต์คันที่อ้างว่าหัวเทียนบอดออกไป
ก็คือผู้หญิงที่ซ้อนท้ายแนนมานะ
แนนก็บอกว่าเดี๋ยวไปเอารถจากบ้านญาติ
ตัวผู้เสียหายก็เลยซ้อนท้ายแนนไปหวังจะช่วย

แต่ไอ้คันที่หัวเทียนบอดก็ขี่ไปได้นะ
แฟนสาวก็ขี่ไปไงแฟนสาวของนายแนน

ใช่เลยถูกลวงเข้าไปที่รีสอร์ทดีที่หนีออกมานะคะ

เขาจะเอารถอีกคันมาเปลี่ยนไง

กระโดดลงจากท้ายรถจักรยานยนต์

เงินสดอีกสองร้อยเธอก็วิ่งหนี

ขู่ด้วยปืน เธอก็เลยต้องยอม
เริ่มมีคนเริ่มอะไรเธอกระโดดลงเลย
กระโดดลงรถเลยเหรอ แล้วตะโกนขอความช่วยเหลือค่ะนี่ค่ะ
คนร้ายก็คือในแนนคนนี้ก็รีบเร่งเครื่องขี่รถหนีไป
ตั้งไปด้านหน้าอย่างเดียวเพราะหนูเห็นโรงงานไงข้างหน้าวิ่งออกไปนิดนึงจะเป็นถนนใหญ่แล้วก็โรงงาน มันก็พูดตามหลังว่ามึงวิ่ง
พี่ช่วยหนูหน่อยถึงเขาก็ตกใจหนูก็กลัวกันเนอะเขาก็กลัวหนูเหมือนกัน
เขาวิ่งหนีหนู หนูก็กระโดดลงเลยพี่
เขาก็วิ่งหนีหนูอีกทีนึง
ดักจี้ชิงทรัพย์และพาเข้าไปรีสอร์ทแจ้งความเพิ่มค่ะ

ล่าสุดก็คือเป็นผู้หญิงวัยหกสิบสี่แล้วนะคะ

ไปให้ปากคำกับตำรวจสพเมืองสงขลา

เพิ่งออกมาจากคุกมาก่อเหตุตั้งหลายครั้ง
แล้วก็มีแฟนสาวมาร่วมก่อเหตุด้วย

ต้องให้ข้อหามันเยอะแล้วก็ติดนานหน่อยนะ

อันนี้เขาบอกเปิดที่มาฉายาใช่ไหม

เพราะลืมตาเปลือกตามันก็จะพับเข้าไปใช่ไหมพี่อุ๋ย
เอาอย่างนี้แนนต้องยังไงต้องหลับตาเดินทั้งวันค่ะ
ควรจะเป็นอย่างนั้นจะได้ไม่ไปก่อเหตุกับคนอื่นด้วย

แต่คุณก็ไม่ต้องมีพฤติกรรมอย่างนี้ก็ได้